ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นชาวปราจีนบุรีค่ะบอกว่าสื่อมวลชนอืม
ช่วยเป็นผู้พิทักษ์สันติราชให้หน่อยได้ไหม อืม
บอกว่าบ้านของเธอโดนขโมยย่องขึ้นไป
ขโมยของมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วล่าสุดค่ะ
ขโมยเสื้อผ้าชุดชั้นในไปแล้วเอากล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่บ้านเนี่ยนะ
ไปให้ตำรวจดูค่ะตำรวจบอกว่าไงภาพมันไม่ชัด
จับตัวคนก่อเหตุยากเนี่ยคุณเห็นไหมเลือกช็อปตามใจฉันมาก
แล้วคือใจเย็นมากเลยอะค่ะ ไม่รู้สิตำรวจสภศรีมหาโพธิ
ท้องที่ที่รับผิดชอบท่านว่าไงอะนะฮะนี่เป็นครั้งที่สี่แล้ว
เป็นความทุกข์ใจของชาวบ้านในท้องที่ท่านนะคะ
บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหัวว่า
มันเกิดขึ้นสักประมาณตีสามสิบห้านาทีของวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
เห็นไหมคุณเลือกช็อปยังกับแบบแหมเข้าไปในห้างแล้วก็ไปเลือกผ้านะ
ไปหมดเลยค่ะทั้งเสื้อผ้าชุดชั้นในกางเกงในเสื้อในนะฮะ
คุณนิสาชนบัวทองผู้เสียหายเล่าบอกว่าตื่นเช้ามาตกใจเลยนะคะ
เพราะว่าเสื้อผ้าที่ตากไว้เนี่ยมันหายไป เข้าไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
พบพฤติกรรมของคนร้ายชัดเจนครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วที่คนร้ายเข้ามาลักทรัพย์
ก่อนหน้านี้สามครั้งคนร้ายได้อะไรไปบ้างคะคุณนิสาชน
ได้โทรศัพท์มือถือสองเครื่องเครื่องซักผ้าถังแก๊สเครื่องสูบน้ำ
กระปุกออมสินมูลค่าความเสียหายประมาณ ห้าหมื่น บาท หลังจากนั้นค่ะก็เอาหลักฐานทั้งหมด
ไปแจ้งความในท้องที่สภศรีมหาโพธิแต่ถูกกลับ พนักงานสอบสวน
ตอบกลับมาบอกว่าก็ภาพในกล้องมันไม่ชัดตามตัวคนร้ายยาก
เธอบอกว่าเธอทุกข์ใจนะฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ ตำรวจก็บอกว่า เอภาพมันเห็นไม่ชัดก็เลยจับตัวไม่ได้แล้วก็บอกเขาบอกว่าอยากได้ก็ไปร้องสื่อเอาอะไรอย่างนี้ ตำรวจบอกไม่เห็นทั้งสี่ครั้งเนี่ยไม่ชัดเลยเหรอทั้งสี่ครั้ง ใช่
จริงเหรอตำรวจบอกว่าอยากได้ต้องไปร้องสื่อเอาเหรอ

ทำงานง่ายจังเลยถ้าบอกแบบนี้นะ
ฝากด้วยนะคะตำรวจท้องที่สภศรีมหาโพธิค่ะ